บ้านของ พี่ ทำนา ทำ นา ปลูก ข้าว ทุกมื อ บ้านของ พี่ ทำนา ทำ นา ปลูกข้าวทุกมื้อ น้องก็ ทำ นา เกลื อ น้องก็ ทำ นาเก ลื อ
มีคนเดียวก็ต้องร้องช่วยกันอย่างนี้แหละค่ะเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงโดยคนเดียวนะคะ
สวัสดีค่ะ ติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสราวันนี้นะคะ
อยู่บริเวณท้องนาแบบนี้ก็จะมาเตือนคุณผู้ชมละค่ะบรรดาเกษตรกรทั้งหลายนะคะ
ใครจะปลูกข้าวดำนาไถนารีบทำซะนะคะฝนมันมาแล้วและจะเป็นฝนสุดท้ายของปีค่ะ
เอาแล้วลมหนาวล่ะลมหนาวคือเขาประกาศแล้วนะคะกรมอุตุประกาศเมื่อวาน
แต่หนาวจริงนะวันที่เจ็ดวันที่แปดนี่แหละค่ะ
เอาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศนะคะเพราะอย่างที่เตือนไปค่ะฝนสุดท้ายจะมาและจะเตรียมรองรับน้ำยังไงนะคะ
ภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆนะคะ
ตะวันตกของประเทศไทยค่ะช่วงนี้คือช่วงจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีและสุพรรณบุรี
นี่คือช่วงเช้าเช้านะคะส่วนภาคใต้โอ้โหเห็นเป็นสีส้มเลยเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ฝนตกหนักมากกอไก่ล้านตัวนะคะ แล้วอากาศหนาวล่ะอากาศหนาวนี่จะแสดงผ่านเส้นสีสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินข้างบนนะคะ
พันสิบหก พันสิบสี่ ตอนนี้แตะใช้คำว่าแตะค่ะแตะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเท่านั้น
แต่หลักเลยประเทศไทยเส้นสีแดงพาดผ่านนี่คือเรื่องของความชื้นนะคะ
พอมันมาปะทะกันลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน
จะเกิดฝนในช่วงนี้ฝนปุ๊บหนาวปั๊บฝนปั๊บหนาวปุ๊บฟ้าปุ๊บปุ๊บปั๊บประมาณนี้แหละคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศเห็นไหมคะภาคเหนือตอนบนมีสีเขียวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
ลักษณะแบบนี้แหละค่ะที่บอกว่ามันหนาวนิดเดียวนะคะเดี๋ยวรอวันที่เจ็ดที่แปดนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวจะหนาวจริงจังนะคะส่วนเรื่องของฝนให้ดูภาคใต้ก่อนเลย
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นลมเป็นลมที่ทำให้เกิดฝนเนี่ยนะคะ
ภาคใต้โอ้โหยอมความกดอากาศต่ำอยู่แถวแถวมาเลเซียเห็นไหมคะ
กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในทะเลลักษณะแบบนี้ประกอบกับลมตะวันออกค่ะ
พัดพาเอาความชื้นเข้ามาสู่ภาคใต้ตอนล่างตกหนักมากร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกช่วงเวลาไหนตกช่วงบ่ายจนถึงค่ำ
ส่วนภาคเหนือของประเทศไทยจะตกในช่วงเช้า
กรุงเทพมหานครตกช่วงรัชอาวค่ะช่วงเวลาเร่งด่วนนั่นเองบ่ายจนถึงค่ำนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะ ภาคใต้ตอนล่างเห็นไหมคะคลื่นสูงนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังนะคะภาคใต้เนี่ยเตือนแบบนี้นะคะ
บรรดาคนที่จะออกไปหาปลาช่วงนี้งดไว้ก่อน
ส่วนเรื่องของคนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะก็ต้องระมัดระวังดินโครนถล่มและน้ำป่าไหลหลาก
ส่วนที่ภาคใต้เขาบอกว่าการเลี้ยงชีพมีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลนะคะ
พาคุณผู้ชมไปจับกุ้งจับกุ้งที่จังหวัดสตูนค่ะ
เขาบอกว่าปกติแล้วต้องขึ้นเรือออกไปหากุ้ง
แต่ตอนนี้ไม่ต้องค่ะเดินถือแหออกไป
เวียงออกไปเลยแถวริมชายหาดได้กุ้งเลย
กุ้งแชร์บ๊วยยืนเวียงแหปั๊บ ได้กุ้งปุ๊บ
ถือถังกลับบ้านไปเลยเอาจากภาคใต้ค่ะ
พาไปดู นี่โอ้ยทะเลหมอก วัดถ้ำเสือวิปัสสนาตำบลกระบี่น้อย
อำเภอเมืองกระบีบรรยากาศยามเช้าค่ะ
เย็นสบายทะเลหมอกปกคลุมมีองค์พระพุทธรูปและเจดีสีทอง
เหนือปุ๋ยเมฆสวยงามประทับใจจริง
ก่อนหน้านี้วัดแห่งนี้ปิดไปค่ะเพราะว่าช่วงโควิด
แต่ตอนนี้นะคะไปได้แล้วนะคะเปิดให้นักท่องเที่ยว
กลับมาสัมผัสอากาศแบบนี้ได้แล้วย้ำว่าอยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ช่วงนี้ค่ะนอกจากระวังเรื่องของสภาพอากาศแล้ว
ตัวคุณผู้ชมเองนั่นแหละค่ะที่จะต้องระวังนะคะ
วิตามินซีเยอะด้วยนะคะปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
ส่วนภาคใต้ฝนมันมาตลอดค่ะช่วงนี้ฤดูมรสุมแล้วนะคะ
ดิฉันก็จะต้องดำนาแล้วค่ะเพราะว่า
เช้ามันแดดเปรี้ยงจนถึงเที่ยงเท่านั้นนะคะ
ทำไมดำนาตอนนี้จะดำนาตอนไหนอุ้ยมีคนมาช่วยดำนา
ข่อยเฮ็ดบ่ได้อุ้ยเจ้าคือรอแถมมา